ที่จังหวัดนนทบุรีเกิดเหตุการณ์ว่ามีผู้ชายคนหนึ่งแพ้เสียงแตรครับ
เวลาใครไปบีบแตร่เตือนเขาเนี่ยไม่พอใจฮะ

คู่กรณีจอดรถชิดถนนริมซ้ายพอดี
ลงไปถึงปั๊บชักมีดออกมาแทง อุ้ย
คู่กรณีเป็นตำรวจนะฮะเลยยิงปืนสวนใส่
ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับนี่คือภาพเหตุการณ์ฮะ
ดูนะครับ ลูกศรสีเหลืองคือคู่กรณีที่เป็นตำรวจนะ

จอดรถมอเตอร์ไซค์ของเขากลางถนนแล้ววิ่งมาฮะ
ยื้อยุดกันไปยื้อยุดกันมาแทงใส่ครับ
แทงใส่ตำรวจเนี่ยฮะรถล้มคนล้มลุกขึ้นมาได้เอาทะเลาะกันต่อครับ
ย้ายจากจุดริมถนนริมฟุตบาทตรงนี้ไปอยู่กลางถนน
รถแถวนั้นก็ตกใจอะคุณดูนะมีจังหวะถีบรถกันไปด้วยแบบนี้ฮะ
เองทำรถค่าล้มมันค่าถีบคืนครับ
แล้วเหมือนมีการใช้ปืนยิงใส่ด้วยแต่ไม่รู้ว่าโดนจุดไหนของฝั่งรายเดอร์นะ
จังหวะที่เขาวิ่งเพื่อจะหนีไปอีกด้านหนึ่ง
รถเนี่ยก็ขับมาปกตินะฮะ รถเกือบเบรกไม่ทันอะ
คุณดูนะครับนี่ภาพซูมใกล้ให้เห็นนะวินาที
ตอนที่เขามาทะเลาะกันต่อกลางถนนเนี่ยนะฮะ ชุลมุนกันอยู่สักพักหนึ่งเลยครับอืม
หลังจากนั้นเนี่ยนี่มอเตอร์ไซคันเมื่อกี้นี้คือเกือบเบรกไม่ทัน

คนอื่นก็คือเกือบจะซวยบนถนนไปด้วยนะครับ
เนี่ยเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับเมื่อคืนนี้เองครับ
นี่คือถนนเส้นแจ้งวัฒนะอำเภอปักเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
คุณเห็นตำรวจไหมมือขวาเขาเหมือนกุมอะไรบางอย่าง
น่าจะกุมจุดที่เขาโดนแทงหรือไม่อย่างไร
แล้วฝั่งของรายเดอร์เอง นั่นก็เจ็บเหมือนกันฮะ
เอามือกุมเหมือนกันเพราะว่าถูกยิงไป
อ้าวนี่ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
จังหวะนั้น พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลคุณชื่อนี้ใช่ไหมครับ
ท่านเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ขับรถผ่านมาจุดเกิดเหตุพอดีครับ
ผู้ชายชุดดำที่เห็นหน้าจอด้านซ้ายครับ

จนกระทั่งรู้ว่าอ้าวมีคนถูกยิงและมีคนถูกแทง อืม
เหตุการณ์นี้ครับฝั่งตำรวจทราบชื่อต่อมาคือ
ตำรวจเอกพิชิตชัยอายุ สามสิบหก สังกัดโรงพักโคคราม
ถูกแทงราวนมด้านซ้ายหนึ่งแผล
ตำรวจในพื้นที่หลังจากรับแจ้งเหตุ

มาถึงปั๊บยึดอาวุธปืนพกของสิบตำรวจเอกพิชิตชัยที่บาดเจ็บ
หลังจากนั้นรอกู้ภัยมาพาตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนฝั่งไรเดอร์ที่สวมเสื้อสีเขียวที่เขาเองก็ถูกยิง
แล้วเขาเหมือนกับว่าจะขี่รถมาจอดแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็ไปแทงก่อนเนี่ยนะฮะ

หลังเกิดเหตุเจ้าตัวโบกแท็กซี่ครับ
ไปโรงพยาบาลเพราะบาดเจ็บเหมือนกัน

ทางฝั่งของตำรวจครับสิบตำรวจเอกพิชิตชัยเขาบอกว่าเขาออกเวร
แล้วขี่รถมอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านย่านบางบัวทอง
ระหว่างทางเนี่ยมอเตอร์ไซค์ของฝั่งไรเดอร์คู่กรณีคือนายนพเทพ
ขี่มาลักษณะเหมือนปาดหน้า
ทางด้านตำรวจเองก็เลยกดแตรเพื่อจะเตือน
อันตรายแบบนี้อย่าปาดแบบนี้นะ
หนุ่มไรเดอร์ไม่พอใจตะโกนด่าครับ

ก็เลยมีการก่อเหตุชุนละมุนกันขึ้น
แม่ของไรเดอร์คุณแม่ของคนเจ็บฝั่งไรเดอร์เนี่ยนะครับ ค่ะ
พอรู้ข่าวปั๊บรีบมาเลยแล้วโวยวายบอกว่า
ตำรวจทำแบบนี้ได้ยังไงยิงประชาชนได้ยังไง
แล้วลูกเธอถูกยิงเนี่ยขอความเป็นธรรมด้วยนะ
ขอให้จับตัวคนที่ยิงลูกเธอให้ได้ด้วย
แม่ก็ห่วงลูกไงครับอารมณ์รักและห่วงใย

คือตำรวจก็พยายามอธิบายว่าที่มาที่ไปมันเกิดอะไรขึ้น
แม่พอเข้าใจข้อมูลรู้เหตุการณ์ว่าก่อนหน้านั้นมันมีอะไรเกิดขึ้นมาบ้าง
ก็อารมณ์เย็นลงแล้วก็พาไปที่โรงพักปักเกร็ดครับ
ไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับตำรวจ
วันนี้คุณเนติชาวนักข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ครับ
ไปที่จุดเกิดเหตุนะฮะ

ก็มีคราบเลือดอยู่เลยถนนเส้นนี้ครับ

ที่ก็น่าจะบาดเจ็บเหมือนกันนะฮะ
เพราะเห็นบอกว่าก็ถูกยิง
แต่ไม่รู้ว่ากระสุนเข้าไปตรงไหนยังไงบ้าง

เพราะว่าฝั่งคนที่ก่อเหตุ

แต่ว่าสุดท้ายแล้วต้นสายปลายเหตุทั้งหมดจะเป็นอย่างไร
ก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของตำรวจโรงพักปากเกร็ดนะฮะ
ทางคดีตำรวจบอกว่ายังไม่ได้สอบปากคำทั้งสองฝ่าย

ดังนั้นเลยยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใครทั้งสิ้น
เดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมครับ

ภาพจากกล้องหน้ารถหรือพยานแวดล้อมที่เห็นเหตุการณ์
แล้วสอบปากคำทั้งหมดอย่างละเอียดอีกครั้ง
ยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย

คือถ้ามันเกิดจากการที่มันแค่ปาดหน้ากัน

นำมาซึ่งการแทงแล้วยิงมันน่ากลัวจริงๆนะคะ